สว่างวาบของลูกสาวแห่งชาติคนนี้นะคะน้องแอลลี่นั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยขาวโอโม่จริงคุณผู้ชมดูเอาเองค่ะ
คือน้องเนี่ยพกพาความออร่าออใจมาออกงานอีเวนต์
คู่กับน้องดิวจิรวัตรนะคะจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand นั่นเอง
ฮอตทั้งคู่ค่ะบอกเลยนะคะงานนี้ลูกสาวของดิฉัน
ขอเคลมมาเป็นลูกสาวเลยนะคะน้องแอลลี่ชนะขาดค่ะด้วยความสวยความขาวโอโม
ประหนึ่งเอาหลอดนีออนฝังเข้าไว้ในร่างคุณผู้ชมยิ่งตอนจับไมค์ร้องเพลง Heartbeat
โอ้โหน่ารักมากคืองานอีเวนต์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหม
คนหยุดดูกันหมดเลยอะเพราะสว่างวาบจริงค่ะ
น้องแอลลี่เปิดใจกับเรานะคะว่าทริปงานแฟชั่นโชว์ที่แพริสนะคะที่เพิ่งไปมา
คือคุณผู้ชมอันนี้เป็นมุมแบบย้อนแสงอะยังสวยเลยอะ
คือน้องบอกว่าสนุกมากค่ะพี่ทริปนี้ปกติเนี่ยดาราเขาจะต้องไปงานแบบนี้ต้อง entertain ลูกค้าใช่ไหมคะ
แต่กลายเป็นว่าทริปนี้ลูกค้า Entertain Alley ดูแลหนูดีมากติดอกติดใจจริงค่ะ
ส่วนเคล็ดลับความเป็นศิลปินของลูกสาวนะคะแอลลี่ก็คือการแต่งเพลงตอนตีสามค่ะคุณผู้ชม
หลังเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าหนูมีสมาธิเยอะที่สุด
มันบังเกิดปิ้งปั้งไอเดียต่างอย่างเพลงฮาร์ดบีดก็แต่งตอนตีสาม
สามแหมไปดูความน่ารักสดใสของแอลลี่กันเลยดีกว่าค่ะ
สนุกมากแบบว่าเหมือนไม่ได้รู้สึกว่าไปทำงานเลยอะค่ะ

เพราะว่าหนูคือหนูเป็นคนนอนไม่หลับด้วยใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นหนูจะเล่นเกมกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เลยตีสามจะเป็นโมเมนต์ที่แบบเราได้อยู่กับตัวเองมากที่สุด

สาม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราฟัง เอ็นดูมาก

แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องแอลลี่ด้วยนะคะ

บอกว่าสวยแบบไม่แคร์สปอตไลท์เลยนะ เพราะว่ามีแสง สว่างในตัวเองคุณผู้ชมค่ะอืมค่ะ